สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด
ใหม่ ให้เยอะ

กำลังติดไมค์อยู่ก็ตัดเข้ามาพอดี
เขาได้เวลาแล้วไปอยู่ที่ไหนมา
ก็ต้องลำไม่ดีก็ต้องโทษปีโทษกองไว้ก่อน

ฉันเลวอยู่คนเดียว
ไปเรื่องแรกของวันนี้นะครับ
เรื่องของรองโฆษกตำรวจแจงแล้วนะครับ
ภาพเจ้าบ่าวใส่ชุดตำรวจถ่ายพรีเวดดิ้ง
ทำโลกโซเชียลฮือฮานะครับคุณผู้ชมครับ
คือก่อนหน้านี้มันมีภาพพรีเวดดิ้งของเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่หนึ่งออกมา
คือลักษณะเหมือนเจ้าสาวกำลังเล่นไฮโลอยู่

แล้วเจ้าบ่าวเนี่ยนะฮะก็กำลังเดินขึ้นมาเหมือนกับมาจับ

เลิศเนาะ ครีเอทดีอะ เนี่ยฮะ อ่าเนี่ยครับ
แล้วก็ยังมีภาพอื่นนะมีภาพอื่นไหมให้คุณดูหน่อย
เออเอาภาพอื่นบ้างสิแหมน้ำเอ้ย
มานี่เห็นไหมจุจุเห็นไหมล่ะ

แสดงว่าเจ้าสาวชอบเล่นไฮโลเหรอ?
ดูหญิงเดี่ยวดูหญิงเดี่ยว นี่ ยัง ยังยังอันนี้คือเหมือนกับเป็นแบบ เก๋เนาะ เอาโดนจับแล้วไพ่ กระเด็นเลย

ส่วนจะเหมาะสมหรือไม่กับการนำเครื่องแบบตำรวจมาถ่ายในลักษณะดังกล่าว

หากตำรวจนายใดจะถ่ายรูปในลักษณะดังกล่าว
ในขณะใส่เครื่องแบบตำรวจก็มองว่าต้องคำนึงถึงความเหมาะสม
หากเป็นลักษณะในเชิงล้อเลียนหรือทำให้เสื่อมเสีย
ก็มองว่าไม่สมควรจะทำแต่หากมองอีกมุมหนึ่งก็อาจจะตีความได้ว่าต่อให้เป็นภรรยาของตำรวจเล่นการพนันแบบนี้ตำรวจก็จับ นะจ๊ะ เออ ซึ่งหากนำไปตรวจสอบตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็จับก็ ใช่ไงแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีความผิดตามข้อหาหรือระเบียบใดเลย
ทำไมคือมีคนไปโลกสวยกับเขาเหรอ?

นี่ไงเขามีธีมเขาบอกว่านายตำรวจหล่อร้ายกับยายไฮโล

คือมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบพรีเวดดิ้งอะเนอะ

ก็อย่าไป อย่าไปตั้งประเด็นแบบโลกสวยกันเยอะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวประสาทเสียเปล่าๆนะ

คือวันนี้ที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย
เขาก็แถลงข่าวความคืบหน้าสถานการณ์
เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยนะฮะโดยเน้นคือสถานการณ์ที่สัตหีบเนี่ยบางคนบอกอ้าว ก็ ไม่ไปรับก็บนไปรับมาปุ๊บ

เขาก็บอกเลยว่าให้วางใจ

เขาจะต้องอยู่อย่างนี้เฝ้าระวังสิบสี่วัน

เพราะฉันดูแลอย่างดีไม่มีผลกระทบใดๆกับคนรอบข้างด้วยส่วนการแพร่โรคในวงจำกัดเจอได้ในหลายประเทศในประเทศไทยเองก็เช่นกันยังมีโอกาสที่จะเจอผู้ที่เดินทางเข้ามาแล้วมีอาการนะฮะแล้วก็ผู้สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยถ้าตรวจจับผู้ป่วยทุกคนนะ จะเหลือผู้ป่วยที่อยู่ข้างนอกที่ต่ำๆแบบยังไงไข้ไม่ได้สูงมากหรืออะไรมันไม่ได้
ไทยนะฮะก็มีความเสี่ยงที่จะติดโรค ไวรัสโคโรนาเนี่ยถ้าสมมติจะเทียบไปประเมินเนี่ยเขาพูดเลยว่าต่ำ ต่ำมากต่ำมากด้วยนะครับพร้อมกับแนะจัดการความเสี่ยงด้วยการเอาง่ายๆเขาบอกกลับมาเถอะเรื่องล้างมือ ล้างมือบ่อยๆมันช่วยคุณได้แล้วก็แน่นอนสวมหน้ากากอนามัยอย่าไม่ต้องบอกว่าหน้ากากอนามัยไม่ไม่พอนะวันนี้เดี๋ยวนายกเขาจะแจกเขาจะเอาไปวางแจกบางจุดจุดที่สำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะเอา
แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวหรือแบบจำนวนตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัวเนี่ยก็คือเกณฑ์ผู้ที่แบบว่าเฝ้าระวังเกณฑ์ผู้เฝ้าระวังคือแบบโอเคอาจจะมีไข้หรือคน
เพิ่งกลับมาจากอูฮันเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบห้าคน

แต่เขียวนี่ก็เป็นแบบเหมือนในห้องผ่าตัดนะ เป็นฆ่าเชื้อ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังให้ให้ความสำคัญเนี่ยคือหนึ่งอะไร
จะต้องมีการตรวจคัดกรองเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางต่อเนื่อง
สองจะรักษาผู้ป่วยจนกว่าจะหาย
จะยืนยันว่าไม่มีการแพร่เชื้อจึงจะให้กลับบ้านได้

ก็ทุกคนอยู่ในทุกคนอยู่ในที่ที่ดี
สำหรับคนไทยที่มีความเสี่ยงสูงมีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวเนี่ย
ถ้ามีอาการขอให้รีบเข้ามาตรวจคัดกรองนะฮะ
คือโอเคถ้าคุณอยู่แบบว่าถ้าสมมุติจริงคุณทำงานแท็กซี่
ถ้าสมมุติแท็กซี่วันนี้รับรับผู้โดยสารจีนมา

เราไปก่อนไปเฝ้าไปคัดกรองก่อน

มันไม่ใช่วันไงสิมันต้องรอไปตั้งสิบสี่วัน ไม่เขาให้ไป
ไปคัดกรองก่อนว่ามีเชื้อไหมหรืออะไรอย่างนี้ก่อน
แต่ก็รู้ว่าบางทีมันก็เสียเวลาแต่ก็สุขภาพอะเนาะชีวิตเรา
แล้วก็จะพยายามตรวจให้เจอผู้ป่วยโดยเร็วที่สุดอันนี้คือสิ่งที่เขาพูด
ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกุลครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวว่าเราต้องไม่ยอมแพ้ต่อเหตุการณ์ต่าง
ส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยนั้นเป็นความตื่นตระหนก
และต้องให้เวลาผู้ผลิตปรับสต๊อกหน่อยนะฮะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้เลขาสำนัก
คณะกรรมการอาหารและยาประสานผู้ผลิตนะฮะขอความร่วมมือในการผลิตให้มันเพิ่มขึ้นหน่อยมากขึ้น
ส่วนใหญ่หน้ากากอนามัยเนี่ยจะใช้ในกลุ่มคนแล้วก็พื้นที่สุ่มเสี่ยงเนี่ยโอเคละมันใช้เยอะจริง
ส่วนเรื่องการค้าปลีกก็สั่งการให้อย.เนี่ยองค์การเพศรัชกรรมเนี่ยต้องมีหน้ากากอนามัยจำหน่าย
แล้วก็อย่าให้เกิดสภาวะกักตุลอย่างที่เป็นมาที่ตลอดมันมีสภาวะกักตุลเกิดขึ้น นะฮะ
นายกส่งมินิฮาร์ดกันด้วยนะครับนายกมีความห่วงใยสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของประชาชน
จากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
โดยเน้นการป้องกันตนเองเป็นสำคัญที่สุด
จึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จัดหาหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับประชาชน
ในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็จังหวัดใหญ่ที่เช่นเชียงใหม่ภูเก็ต
หรืออะไรที่ที่มีชาวจีนไปกันเยอะเนี่ยนะครับ
แล้วก็ซึ่งในส่วนของกระทรวงกราโหมเนี่ย
วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเนี่ยจัดกำลังพลออกแจกจ่ายหน้ากากอนามัย
เริ่มต้นที่จังหวัดกรุงเทพก่อนนะฮะ
ซึ่งมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวหนาแน่น
ตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์จนถึงวันเสาร์
เสาร์นี้ก็ยังแจกกันอยู่นะฮะแปดกุมภาพันธ์
แล้วก็จะกระจายไปสิบแปดจุด จุดละ สองพันห้าร้อย ชิ้น
รวมแล้วก็จะแจกเบื้องต้นเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ชิ้นก่อน
นี่ไงที่เขาบอกตลาดวังหลังยังไม่ขาดแคลนยังมีขาย เขาว่าอย่างนั้น

อืมก็แล้วแต่ที่ถูกต้องไหมล่ะณวันนี้

ที่ดราม่าเมื่อวานล่ะไอ้เรื่องแสนชิ้นล้านชิ้นตกลง

แต่วันนี้โอเคคนพูดถึงไข้หวัดโคโรนากันมากขึ้น
เพราะเขาบอกว่าเด็กที่เกิดออกมาปุ๊บคลอดออกมาปุ๊บสามสิบชั่วโมง
ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเลยแต่อันนั้นมันเกิดที่อูฮันที่ประเทศจีน
แสดงว่า วันนี้มันก็เลยทำได้สองประเด็น เฮ้ยมันมันสืบมาจากแม่สู่ลูกได้เหรอ ที่นั่นมันมีเชื้ออยู่
คนเขาก็เลยกลัวอย่างนี้ว่าถ้าแม่ติดโคโรนาเนี่ยลูกที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยมันโคโรนาได้จริงเหรอ
ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันออกมาแต่คนก็เริ่มตื่นตนกกันมากขึ้น
หรือแม้กระทั่งเรือสำราญที่ญี่ปุ่นถูกต้องไหมฮะที่ประเทศญี่ปุ่น
วันนี้ ปริมาณของคนติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่เรือสำรานมันทะลุยี่สิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากวันแรกที่เราดูกันมาเนี่ยแค่สิบกว่าคนเองแต่วันนี้ทะลุยี่สิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่า มีมิจฉาชีพเนี่ยนะฮะที่ฉวยโอกาสเนี่ย
เขาบอกว่าณวันนี้แม่ค้าออนไลน์ออกมาพูดกันแล้วที่เมื่อกี้พี่หนุ่มถามเนี่ยว่าถูกหลอกขายหน้ากากอนามัยสืบ
จนพบแล้วว่าเฮ้ยวันนี้มันเป็นขบวนการหลอกจริงหลอกให้กักตุลหลอกแล้วก็ในที่สุดคุณจะต้องเอาเงินไปซื้อหน้ากาก
เพื่อมากักตุลคิดว่าจะมาไม่ได้บวกกำไรแต่วันนี้จริงแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีที่ปล่อยหรอกเอามาก็มีแต่ขาดทุน
ไอ้คนที่ขายต้นทางได้กำไรแน่นอน
เมื่อคืนขับรถไปรอกันนะจะ ให้เปิดตู้ที่ท่าเรือที่ไหน
ไม่รอกันเลยเหรอ เพื่อที่จะเอาเหรอ

แบบตื่นตูมนะตอนจำได้ไหมสมัยตอนที่น้ำท่วมอะแล้วทุกคนกักตุนน้ำดื่มอะจน
เหลือเต็มไปหมด เขาบอกว่าลูกมีคนเนี่ยเสียหาย เหลือเต็มไปหมดเลย
เขาเล่าว่านางก็เป็นแม่ค้าขายหน้ากากอนามัยออนไลน์เนี่ยแหละตอนนี้อย่างที่เราทราบกันดี
กากอนามัยเนี่ยมันเหมือนจะถ้าสมมุติโอเคล่ะทางรัฐบาลก็อาจจะบอกว่าไม่ขาด
แต่บางพื้นที่บางจุดเนี่ยมันก็ขาดกันจริงเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
ทำให้หลายคนเนี่ยขวนขวายเพราะวันนี้เขาบอกหน้ากากอนามัยอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญ
ชุมพรก็ไม่ขาด แต่ขาดแต่อะไร ใช่ไหมฮะชุมพรก็ไม่ขาด
หนูว่าน่าจะขาดแต่อะไรคะ เงินที่จะซื้อแน่ๆเลยจริงๆนะฮะ

เธอก็เช็คแล้วทั้งหมดเขาบอกมีวิธีการขายที่ดูน่าเชื่อถือมาก
มีแม่ค้าออนไลน์ติดต่อซื้อขายหลายเจ้า
เธอจึงติดต่อขอซื้อหน้ากากอนามัยจากเฟซบุ๊กดังกล่าวเนี่ย

ยอดออเดอร์ล้านชิ้นแสนชิ้น

เพราะอันนี้มันสุจริตถูกต้องไหมมันเป็นการซื้อขาย

เขาบอกว่าในที่สุดนางก็หลงกลในการโอนเงินไปซื้อหน้ากากกักตุล

ปรากฏก็เป็นยังไงก็เสียเงินไปโดยเป็นแสนเลยไง

แต่ก็โอเคนางก็ยังขายได้
แต่ก็คือขายในราคาที่ตัวเอง ถูกกว่าตัวเองที่รับมาอีก

เรื่องของฝุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าเราห้ามแบบว่าหลงลืมกันเลยทีเดียวนะคะ
พอกันเลยดิฉันว่าเรื่องฝุ่นเป็นเรื่องน่าอันตรายมาก
อย่างโคโรนานี่มันยังแบบว่า

ฝุ่นเนี่ยมันครอบคลุมไปหมดทั้งประเทศเลย
ดังนั้นเรื่องนี้มันน่าอันตรายมากกว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะคะ

ในการติดตั้งเครื่องกรองอากาศบนหลังคา

ต้นเหตุของการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยนะคะ

ก็คือนี่แหละไอ้พวก
จึงได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ไปคิดค้นนะคะระบบฟอกอากาศเคลื่อนที่
นำร่องทดสอบติดตั้งบนหลังคารถโดยสารสาธารณะนี่นะคะ
ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
อย่างน้อยนะเขาบอกอย่างนี้สามคันต่อ เส้นทาง
โดยใช้หลักการฟอกอากาศในบ้านเนี่ยนะคะแต่ว่าใช้เป็นการเคลื่อนที่ของรถเนี่ย
ให้เกิดการฟอกอากาศไปตามบนท้องถนนนี้เลยล่ะค่ะ
ให้เป็นอากาศที่บริสุทธิ์โดยการใช้พลังงานลม
จึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเออก็ดีเนาะ
เมื่อได้ผลเนี่ยก็จะมีการขยายผลไปในรถสาธารณะอื่นๆแล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่ต่อไป
เพราะว่ารถพวกนี้มันจะเป็นรถที่แบบว่าสร้างมลภาวะ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีคือเพราะว่ามันก็วิ่งไปทั่วอย่างนี้เลยใช่ไหม
ทั้งนี้เนี่ยคาดว่าจะได้เห็นไอ้พวกเครื่องแบบของเครื่องฟอกอากาศเนี่ยนะภายในเดือนกุมภาก็เดือนนี้แหละค่ะ
แล้วก็จะสามารถนำรถเนี่ยนะคะที่ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศเนี่ยบนหลังคาเนี่ยออกวิ่งทดสอบกันเลยทีเดียวในเดือนนี้
ช่วยเหรอคุณแม่ เขาว่าก็น่าจะช่วยไหม
ถ้าสมมุติได้อย่างในรถอย่างเงี้ยอย่างในรถใช่ป่ะมันก็จะมีเครื่องฟอกฟอกอากาศอะไร

มันก็จะช่วยในเรื่องของการฟอกฝุ่นอะไรอย่างนี้ได้ก็ดี
มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้น่าสงสาร
บอกแม่คนนึงเนี่ยวอนบอกขอให้ช่วยลูกชายหน่อยนะครับ
ฉีดวัคซีนแล้วปรากฏว่าขานี่ลีบผ่านมาเป็นปีนะครับ
ตอนนี้ยืนไม่ได้นะครับกลัวน้องคนนี้จะพิการนะฮะ
คือวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่า
นางรุ้งลาวัลแยกโคกสูงนะครับคุณผู้ชม

อยู่บ้านเลขที่นะฮะหนึ่งเจ็ดสองอยู่ที่บ้านโนนเกษตร
ตำบลเมืองเกษตรจังหวัดนครราชศรีมา
คือคุณแม่ท่านนี้พาลูกชายอายุแค่หนึ่งปีกับแปดเดือนครับ

เมื่อตอนอายุประมาณสักเจ็ดเดือนเศษนะฮะ

แต่พอกลับมาถึงบ้านไม่กี่วันครับ
บอกว่าน้องเนี่ยนะฮะมีอาการเหมือนเป็นไตแข็ง
บริเวณรอยเข็มที่ฉีดยา
ก็เลยพากลับไปให้หมอดูอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏหมอก็แนะนำนะครับบอกว่า
ให้เอาน้ำอุ่นเนี่ยประคบแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น

แต่กลับเป็นหนักกว่าเดิมอีกด้วย
โดยขาขวาของน้องนั้นเริ่มลีบเล็กอ่อนแรงลงครับ
ไม่สามารถยืนหรือว่านั่งได้ด้วยตัวเอง
แต่พอลองให้หัดยืนหรือว่านั่ง

ทั้งที่ก่อนนี้ที่จะไปนำไปฉีดวัคซีนนั้น
น้องคนนี้นะฮะเด็กคนนี้ไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย
เป็นเด็กที่แข็งแรงน้ำหนักเมื่อก่อนนะครับเกือบเจ็ดกิโลกรัม
แต่หลังจากฉีดวัคซีนกลับมาเด็กเริ่มมีอาการผิดปกติ
จนกระทั่งปัจจุบันเด็กก็ยังน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมเหมือนเดิม

นี่ขาข้างหนึ่งรีบเห็นคุณผู้ชมเห็นชัดๆเลยเนี่ย

นางรุ้งลาวัลยังกล่าวนะครับว่าเคยนำลูกเนี่ยไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ก็ยังไม่ทราบอาการที่แน่ชัดนะครับ
คาดว่าอาการนั้นก็คืออาจจะเป็นการติดเชื้อที่กระดูก
ก็ให้เพียงแค่ยาฆ่าเชื้อมาทานเพื่อรอดูอาการ
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องวิ่งพาลูกไปรักษาหมดเงินไปเยอะแยะมากมายแล้วนะฮะ
รวมถึงค่าเดินทางหลายบาทหลายสตางค์ทีเดียว
อยากให้หน่วยงานที่สามารถทำการรักษาได้เข้ามาช่วยเหลือหน่อย
เพราะเกรงว่าอนาคตลูกชายตนเองนั้นจะกลายเป็นคนพิการ
ทุกวันนี้แม่ท่านนี้เสียอกเสียใจมากนะครับ
คิดว่าทั้งหมดเป็นความผิดของตัวเองที่พาลูกไปฉีดวัคซีน
จนทำให้ลูกนั้นตกอยู่ในสภาพแบบนี้
ก็น่าสงสารน่าเห็นใจแล้วก็รีบจริงดูสิครับคุณผู้ชมครับ
ขวบแปดเดือนแล้วนะไปฉีดเนี่ยตอนประมาณเจ็ดเดือน
ตอนนี้เนี่ยผ่านมาปีกับหนึ่งเดือนแล้วก็อยู่อย่างนี้

ก็นั่นไง น่าสงสารน่าสงสารจริงเลยก็นี่ไงล่ะ

ก็เขาบอกโรงพยาบาลแล้วใครจะรับผิดชอบก็ไปฉีดแล้วมันมีความ เปลี่ยนแปลงไม่ คือเขาไปฉีด

พอหลังจากนั้นน่ะก็น้องก็ขาเริ่มรีบลงข้างขวานะฮะ
แล้วก็พาไปหาหมอตลอดไง
หมอก็บอกว่าเหมือนอาจจะติดเชื้อที่กระดูกก็ให้ยามาอะไรอย่างเงี้ย

อยากจะให้หน่วยงานไหนช่วยเหลือน้องได้ก็ช่วยเหลือหน่อยเนาะ

เดี๋ยวก็ไม่สบายกันหนักเข้าไปเดี๋ยวก็

อืม ก็น่าจะเป็นมั้งเพราะมันอาจจะเป็นไอ้นั่นนะ

เอาง่ายเดี๋ยว กลับมา บนดอยมันหนาวอยู่แล้ว บนดอยยังหนาวอยู่
แต่หมายถึงว่าในกรุงเทพแล้วก็ทุกจังหวัดเนี่ยเขาจะ รวมกันไป จะหนาวได้เลย
อารมณ์ชั่ววูบปรับ ห้าร้อย จบด้วยดี

มีกรณีนะฮะหนุ่มเสื้อลายเนี่ย
เนื่องจากขี่รถเฉียวกันคุณ

แล้วยังไง มันก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้น
ที่นี่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ

ก็บทมันจะพูดก็พูดบทมันไม่พูดก็ไม่พูด
กูก็งงงกับการทำพิธีกรไบโพล่า

ผมจะบอกให้แม้กระทั่งคุณทำรายการอื่นผมก็จับตาดูคุณ
เธอดูตัวเธอเองก่อนนึกออกไหมนะฮะ
เขาบอกเลยว่าคุณนพก้าวอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
ก็เดินทางเข้ามาแจ้งความที่สพช้างเผือก
ว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีมีคนขับรถเวสป้ามาชกต่อยกับเขาทำไมอะไรอย่างนี้

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอีเวสป้าคันนี้
เขาขี่มาแล้วก็คือไปปาดหน้าเขา
แล้วไปเปิดไฟเลี้ยวเสร็จปุ๊บก็เบรกพอเบรกปุ๊บเนี่ย

ไอ้เวสป้าคันนี้ก็ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยต่อยไปที่หัวเขาปรากฏว่าไปต่อย

ปรากฏมีคนมาแยกมาห้ามไป
แล้วก็หลังจากนั้นก็ขี่เวสป้าหนีไป

อยู่ดีเขาก็งงว่าโอเคล่ะอาจจะไปชนแค่ทะเบียนด้วยใช่ไหม
เขาบอกเหตุการณ์ไปเฉียวแค่ทะเบียนรถเขาด้วย

ไม่ได้เลยแต่ที่โกรธหนักก็คือ

เอาคุณไปต่อยเขาเองเปล่าวะนะ
ก็นี่แหละไม่ พิษทุกอย่างไม่มีพิษแล้วก็เลยบอ กว่า

นะครับเขาก็บอกเลยว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นคนเชียงใหม่
เป็นผู้ก่อเหตุจากการสอบสวน
เนี่ยคุณสิทธิพงศ์เนี่ยให้การว่า
ตนขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มี การ ตะโกนท้าทายกันจริง ไหวไหมเนี่ย

ขับรถปาดหน้าทำไม

ตนได้ขี่แซงปาดหน้าขึ้นไป

ง่ายก็มีการเฉียวชนกันมากขึ้น

จอดรถเข้าไปต่อยเข้าที่ศีรษะ
กกหูด้านซ้ายของผู้เสียหายเนี่ยจำนวนหลายครั้ง
หลังจากที่ได้มีพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาห้ามตนจึงรีบหลบหนีไปจนกระทั่งตำรวจตามตัว
ดำเนินคดีได้ฮะทางด้านคนขับฟู้ดแพนด้า ชื่อว่าคุณนพก้าวเนี่ยเขาบอก
ก่อนเกิดเหตุกำลังทำงานขี่รถ
รับอาหารนำไปส่งให้ลูกค้า ระหว่างนั้น ผู้ก่อเหตุไม่พอใจนี่ไง นี่ใช่ไหม
เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยขี่รถปาดหน้า
แล้วก็ได้ขี่รถตามมาปาดหน้าจนรถตัวเองล้ม

รถจักรยานยนต์ซึ่งก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเขา

ไม่เละฮะคืออาหารเนี่ยยังอยู่

อ๋อยังเคยส่งได้เหรอ

เขาบอกว่าก็รถเขาเนี่ยกระจกข้างเขาพัง

เพิ่งรู้ว่ายังไงรู้ป่ะคนที่ขับเนี่ยจะต้องออกเงินไปก่อนนะ

พี่แล้วคิดดูว่าพวกเขาจะได้เงินสักเท่าไหร่
พวกโรคจิตสั่งสั่งสั่งปั๊บไม่อยากกินแล้วแคนเซิลขึ้นมาอย่างนี้
คนที่ไปขับส่งอะไรพวกนี้เป็นคนรับผิดชอบนะ
แล้วพอเอาไปส่งแล้วบอกไม่เอาหน้าตาเฉยอย่างนี้เหรอ

บางคนก็ทำหลายอย่างตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นว่า
ทุกคนก็ทำมาหากินแต่ก็น่าสงสารเหมือนกันนะ

มันก็มีพวกโรคจิตมันเป็นโรคจิตมันชอบแกล้ง

แล้วคิดดูว่าบางทีอาหารสั่งกันหกเจ็ดร้อยบาท
ค่ารถก็ไม่ได้ต้องเอาควักเงินที่ตัวเองได้

เพราะบางทีเขาจะบอกเลยคุณแม่ว่า

รบกวนแบบ โอนเงินให้ก่อนได้ไหมคะ โอนเงินก่อนได้ไหม

บอกเขาบอกเขาไม่มีตังค์จริง
จริงทุกวันนี้เออเขาน่าสงสารกันเยอะ
เพราะฉะนั้นคนที่ขับพวกแกรป ฉันว่าอย่างเงี้ยดีกว่านะให้

คนเรามันเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลาอยากกิน
เดี๋ยวอยู่ดีทอดไข่เจียวกินปุ๊บเปลี่ยนใจอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา เหมือนคุณ
ทำไมอะ ก็เป็นอย่างเงี้ยคือ วันนี้เดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเป็น จริงเหรอ เหรอ สอน
ตัวเองก่อนนะแล้วรู้ไหมว่า นี่โกนหนวดแล้วก็โกนไม่หมดนะโกนให้มันหมดเลยนะเนี่ย เขาบอกว่าในที่สุดแล้วอะไอคนที่ไปทำร้ายเขาอะ

ไงแล้วทั้งคู่ก็เจรจากันได้โดยฝั่งผู้เสียหายยอมความ
แล้วก็ขอให้คู่กรณีชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
พันบาทรถเขาเสียเขาเจ็บตัวไปหาหมออะไรอย่างนี้นึกออกไหม
ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้เอาคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มาปรับความเข้าใจกันแล้วก็ขอโทษกัน

อะไร รักกันแล้วจับมือจับมือหน่อยเออจับมือกันหน่อย นี่ไงแต่แต่
ดีขึ้นมาทันทีใช่นะไอ้ละออน
มีเรื่องน่าดีใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับดีไซเนอร์บ้านเรา
ก็นับว่าเป็นข่าวดีของวงการแฟชั่นของไทย
ก็เปิดเผยว่ามีการประกวดนะออกแบบผ้าพันคอรายการใหญ่
นี่มันมีหลายชาตินะคะทั้งหมดเนี่ยสิบคนที่เข้าไปติดนะฮะ
เข้ารอบนะ ก็คัดเข้าไปเข้ารอบ สิบเอ็ด คนนะฮะซึ่งมีผู้สมัครทั้งหมดทั่วโลกเลยนะ
คน แล้วก็หนึ่งในนั้นมีชาวไทยเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าโอธีรวัตรเทียนเทียนครับประสิทธิ์เนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง สหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอุรุกวัย คนไหน แต่คนไทยคนไหน

สูตรดำนะอ๋อคนนี้ใช่ไหมคะ
อังกฤษเบลเยี่ยมแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ
โดยการตัดสินผู้ชนะในรอบสุดท้าย
ก็จะประกาศผลในวันที่หนึ่งมีนาคม

นอกจากจะเป็นดีไซเนอร์ที่น่าจับตามองแล้วเนี่ยนะคะ
เขายังเป็นนักวาดภาพประกอบเนี่ย
ที่มีการฝากผลงานเอาไว้เนี่ยนะคะ
ยอมรับในฝีมือของเขาเนี่ยเอาไว้มากมายเลย
ที่ทำงานด้านนี้กันมานานมากแล้ว
แล้วก็สามารถที่จะสร้างสิ่งที่น่าสนใจ
หรือว่ารับงานชิ้นใหญ่ที่ทำให้ต้องทำงานกันเป็นทีม
ซึ่งเป็นคนดีไซเนอร์มาออกแบบให้
เคยไปดูนะลักษณะของการทำงานการ ออกแบบลายผ้าจนไปถึงกระทั่งการพิมพ์ผ้า
คนออกแบบนี้ก็เป็นผู้หญิงซึ่งเก่งมากแล้วก็มีความละเอียดละออมาก
เขาเคยให้ดีไซเนอร์คนอื่นเข้ามา ออกแบบให้
ตอนนั้นก็มีกอมเดกาซอง ก็จะออกแบบมาเป็นพื้นเป็นพื้นขาว
แล้วก็ลายสีดำเป็นกราฟิกแล้วก็สวยงามมากยังมีอยู่ที่บ้านนี่ฉันเลยนะ
ซึ่งเราต้องเก็บเอาไว้นิดหนึ่งเข้าใจป่ะเก็บไว้นิดนึงนะ
เพราะว่ามันเป็นประวัติ อยู่ไหนนะตอนนี้อยู่ไหนนะอ๋ออยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
คุณหนุ่มคุณอยากเห็นมาอยู่บ้านเขาอยู่ เดี๋ยวเอาไปให้ดู

พันคออะไรอย่างนี้เป็นต้น
เอาไว้วันไหนที่ โดนเท
คุณแม่ทำไมคุณแม่เอาคอลเลคชั่นทัพทิมอันใหญ่ทับคอลเลคชั่นดรล่ะ

ลาซ่าใช่ไหม อืมใช่ขอบใจนะ หัวหิน
ใส แกคงทำกับผู้หญิงคนอื่นเยอะใช่ไหม
ที่ไปซื้อแถวนี้ ให้เขา สร้อยใช่สร้อยหัวหิน ไอ้บ้า ฉันจำได้หมดทุกอย่าง
ฉันขนาดฉันอยู่เกาหลีนะฉันยังรู้เลย

ขอบพระคุณมากนะที่ไม่มีใครแบบว่าติดต่อไป
ไม่ไม่ไม่ดีแล้วเพราะเดี๋ยวฉันจะไปทำตาแล้วเธอ

ไปทำตา ไปกรีดตา ทำอะไร

ไปตัดไอ้ฤทธิสีดวงออกจากคอก่อน
ไปเดือนไหน จะไปกรีดตาละ เอาคุณไม่ติดต่อใครไปล่ะ
มีกุมภาเดี๋ยวมีนานะ มีนาจะไป

ก็ทำเอ็นโดไทยอย่าง นี้ไงยกขึ้น คุณไม่กลัวเหรอฮะก็มันปีชงมันก็ต้องเอาเลือดออกมา อุ้ย

ลื้อเลยลื้อทั้งหน้า อืมเอ้า

คือมีคนก็ชื่นชมหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์
ขี่รถไปกลับแปดสิบกิโลเมตรนะครับ

คือร้องไห้ไม่มีรถกลับบ้านนะครับ

วินบขศที่ศรีสะเกษ

มอเตอร์ไซค์รับจ้างคนนี้เนี่ยนะครับก็คือนายวัญชัยมนูอายุสามสิบเอ็ดปีครับ
เป็นชาวชุมชนหนองกะลาที่จังหวัดศรีสะเกษ
เขาเปิดเผยแบบนี้ครับว่าเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์
ขณะที่ตนเองกำลังนั่งอยู่ที่วินนะครับ
ก็พบว่ามีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งเนี่ยมาทราบชื่อภายหลังชื่อว่า
เด็กชายวิชัยยุทธ์อายุสิบขวบครับ
เป็นนักเรียนชั้นปสามโรงเรียนอนุบาลศรีสเกต
เด็กคนนี้ยืนร้องไห้อยู่ที่บริเวณเสาทงชาติ

ตนเองเนี่ยนะฮะก็เห็นว่าเพื่อนวินจักรยานยนต์หลายคนนั้น
พากันเข้าไปซักถามแต่เด็กบอกว่าเด็กไม่ยอมตอบนะฮะ
ยังไงก็ไม่ยอมตอบยืนร้องไห้อย่างเดียว
ก็คิดว่าเด็กตอนนั้นคงจะกลัวมาก
ตนเองก็เลยเข้าไปหาเด็กแล้วก็พาเดินออกมา
และพยายามค่อยคุยกับเด็กอีกทีหนึ่งถามว่าร้องไห้ทำไม
เด็กก็บอกว่าผมกลับบ้านไม่ได้เพราะไม่มีรถจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นก็ถามว่าบ้านเด็กเนี่ยอยู่ที่ไหน
เด็กก็บอกว่าบ้านอยู่ที่หนองอีไทยอำเภอไพรบึง
ตนเองก็อาสาไปส่งให้นะครับก็ขี่รถกลับไปถึงบ้านกุดโง้ง
ตนเองก็ถามเด็กว่ารู้จักเบอร์ของใครบ้างไหม
เด็กก็บอกว่าจำเบอร์พ่อได้ ก็เลยโทรศัพท์ไปหาทางพ่อ
พ่อก็เลยบอกทางว่าให้มาทางนี้นะอยู่ตรงนี้นะ
คือประมาณระยะทางใน สี่สิบ กิโลเมตร ไปกลับก็ แปดสิบ กิโลเมตร
ไปถึงบ้านเด็กเด็กก็วิ่งเข้าไปกอดพ่อกอดแม่กอดยาย
แล้วก็ยายของเด็กเนี่ยเอาเงินมาให้ตนเองตนเองบอกตัวเองไม่รับนะ ไม่อยาก อืม
ไม่เป็นไรแบบอยากมาส่งน้องอะไรอย่างนี้
ก็ปรากฏว่ายายก็บอกไม่ยอมยายก็ยัดเงินมาให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
เขาก็โอเคก็เลยต้องรับเอาไว้นะครับ

ตนไม่ได้คิดอะไรมากเลยคิดแต่เพียงว่าสงสาร เด็ก สงสาร เด็ก
ก็เลยอยากอาสาไปส่งไม่ได้มุ่งหวังเอาเงินทอง

โอเคก็ชื่นชมนะครับชื่นชมชื่นชม
ก็คุณวัญชัยมนูนะครับอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่วินบขศศรีสะเกด

เคยใช้บริการรถโดยสารรถเมษายสิบแปดกันไหม

ดูคลิปกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะ
หลังจากที่ผู้โพสต์เนี่ยได้ใช้บริการโดยสาร

นี่
ซึ่งเขาบอกว่าเขาขึ้นรถเมษายสิบแปดเนี่ยแล้วเกิดประทับใจกับเสียงเพลงที่โชเฟอร์เนี่ย
โดยผู้โพสต์เนี่ยได้นำคลิปบรรยากาศขนาดนั้นมาเผยแพร่
ขนาดโพสต์ข้อความแล้วว่าเพิ่งซ้อมเสร็จนั่งสายสิบแปดกลับจากอนุสาวรีย์
ตอนขึ้นมาแรกเห็นพี่คนขับเนี่ยเขาเปิดเพลงแรปก่อนเปิดเพลง แรปก่อน อ๋อเห รอ
พอมาหลังเนี่ยไม่นานอ้าวฟิลเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เดาไม่ผิดลอยมาเลยฮะแบบผมแอบดีใจพอจบก็ตามด้วย
กล้วยไทยคืออะไรกล้วยไทย เพลงกล้วยไทยเหรอฮะ เพลงกล้วยไทย
แต่อยากนั่งต่อก็กลัวไม่มีรถกลับอีกผมชื่นชมนะฮะคนขับพี่คนขับรถเมย์คนนี้
กล้าแสดงออกอย่างจริงจังเป็นคนที่หายากมากจริง
ว่าใครจะชอบแบบพี่เขาหรือเปล่าคนขับเปิดเพลงอะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง
เขาว่าอย่างนั้น บางคนใช่ไหมล่ะถ้าเป็นลุงป้านะอาเปิดอู้ต้องคุณนายม้าขึ้นไป
ถ้าพวกคุณคิดแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่อยากอยู่กับรถที่เปิดเพลงแบบนี้
ก็แค่ใส่หูฟังก็คือวันนี้ทุกคนมันมีหูฟังอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ก็ลงป้ายหน้าแล้วก็หาคันอื่นซะแค่นั้นเอง
ที่ผมนั่งรถเปิดเพลงรถแห่แดนแดนโจ๊ะสายย่อก็เยอะอยู่ทุกวันนี้มันก็เยอะอยู่จริง
ผมไม่เห็นจะต้องไม่พอใจใครเลยเขาบอกอย่างนี้ถ้าคุณมาเดือดร้อนตัวเอง
เพราะเรื่องแบบนี้อันนั้นก็เป็นปัญหาของพวกคุณครับ
ผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปมาไม่ค่อยเห็นหน้าชัดในคลิปเท่าไหร่
ไม่ทราบว่าไม่ทราบทะเบียนรถนะใครรู้ก็ขอหน่อยเถอะครับ
ยังไงเป็นกำลังใจครับพี่คนขับต่อไปเขาว่าอย่างนั้น
รุปแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดใช่ไหมมันแค่เปลี่ยนเอ่อ
ไม่แต่มันหนวกหูไหมอะ
ว่าจะเพลงอะไรก็แล้วแต่แหละมันเปิดจนหนวกหูไหมล่ะ

อืมบางทีมันก็นะมีมารยาทนิดนึงอะ
บางทีมันหนวกหูไปมันไม่

อันนั้นผิดไม่ผิดอะ แต่ว่ามันหนวกหูเกินไป

ใช่ขนาดตุ๊กยังมีเลยนะฉันขำมาก
เปิดไปทำไม แม่ตุ๊กเยอะแยะ
ตุ๊กแบบนี้มีฟงมีไฟเยอะแยะไปหมดเลยไหมแถวข้าวสาร

ช่วงหน้าข่าวบันเทิงคุณม้ามีข่าวบันเทิงไหมฮะ
ไม่มีฮะ อ๋อไม่มีนะคะโอเค

บอยชิปปี้น่ารักเขาบอกงั้น
ใช่ฮะ เดี๋ยวกลับมา

วันนั้นนะตอนที่เธอจามเนี่ยนะ

ตอนนั้นก็ไม่ระบาดอยู่แล้วเมื่อไม่กี่วันนี้

ไหมล่ะคู่ไอดอล ไม่เคยได้ยินไม่รู้จักคู่ไอดอล

แล้วนะ คู่จิ้นห้ามใช้ใช่ไหมเขาให้ใช่ไหม

คู่จิ้นได้ ที่นี่ใช้ได้ใช่ไหมโอเคนะครับ
เขาบอกว่าขยัน อะไรขยันเสิร์ฟความจิ้นกันอยู่บ่อยสำหรับ
งงอะไรอะที่ผ่านมายังงงไม่พออีกเหรอออนภา

โอเค ฝากบอกใคร ช่วยฝากไปบอกด้วยนะ

พระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์กับนางเอกรุ่นน้องชิปปี้เนี่ย
หลังจากที่ชิปปี้เนี่ยเพิ่งลงโมเมนต์ให้จิ้นไปไม่ทันไร
คราวนี้หนุ่มบอยก็ปล่อยความจิ้นในอินสตาแกรมของตัวเองบ้าง
เต้นเพลงมาร้องกล้องแก๊งเหรอนี่นี่ดูกันสักนิดนึง
เต้นมาร้องกองแก๊งแม้แคปชั่นจะดูไม่หวาน
แต่ก็ท่าเต้นก็แบบฮาสไตล์พวกเขานั่นแหละ
สายฮาสายกวนเนี่ยเหมือนกันแบบว่า
เคมีเหมือนว่าเคมีเข้ากันเขาเล่นละครด้วยกันป่ะแองจี้ใช่ไหม

แต่จริงคู่จิ้นแรกของเขาคือคุณเกรฟรินทรกับชิปปี้เขาเป็นละครด้วยกัน นะคน

โอ้ภักจิราโชว์หนังหน้าใหม่ วันเกิดมันไง วันเกิดมันไง ในที่สุด ที่สุด
หลังไปร้อยไหมจากอิตาลี อ่า โอ้โหเหรอ
ไปอิตาลีมาเหรอ ไม่รู้ไงนี่นี่ดูดูดูดูดู เห็นไหมล่ะ อ๋อแต่หน้ามันเรียวขึ้นจริงๆนะ

ไม่ใช่นางลงว่าเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของนางหลัง

แต่เขาร้อยไหมเพราะว่ามีอันหนึ่งผมสังเกตแล้ว
ตอนที่เขาเต้นกับลูกอะแล้วคุณเฟียสสามีเอามาลงอะ

ร้อยไหมมาใหม่นั่งคางอย่างเงี้ยเธออย่างเงี้ยปุ๊บ ไม่ใช่เจ็บดึงออกมาหน้าย้อนไปข้างหนึ่งไงเธอ เจ็บเหรอ

ไปร้อยใหม่มาน่าจะไปดูดไขมันทั้งตัวด้วยนะ
นี่นะ มันผอมลงแล้ว เออ จริงเหรอ
ความสวยที่แตกต่างหลังจากโอพักจิ

คุณโอภักกีฬานะครับคุณแม่ของน้องแสนดี
ไปทำสวยยกกระชับหน้ามาจนเห็นความแตกต่าง
เนี่ยนะครับก็เลยมาบอกต่อนะโดยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์นะ

ก่อนทำแล้วก็หลังทำพร้อมกับแคปชั่นว่า
จัดกันให้เห็นความแตกต่างแบบชัดกันไปเลยค่ะ
ภาพแรกก่อนทำและหลังจากร้อยไหม
ยกกระชับหน้าจากอิตาลี
ทำไปแล้วสามเดือนบอกว่าถูกใจมากค่ะ
ตอนแรกที่ตัดสินใจทำก็เพราะว่า
ผ่านการรับรองโดยอย.ไทย นั่นไง

เออ นุ่นเนี่ยนะ

รู้ว่ามันเปลี่ยนไปผัวกินมันบ้างหรือยังก่อน

ดอกทองไม่ใช่ดอกทำด้วยทองคำ
อะเพราะยิ่งผ่านไปหลายเดือนเนี่ย

ว่าเออเขาไป ความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลง
ทำกับพี่โอรายการอะ เปลี่ยนแปลงไหมคะ คุณก็เปลี่ยนแปลงแหละ
มันก็มีช่วงมันปล่อยตัวเนาะปล่อยตัวมันอ้วนแต่ตอนนี้มันก็เริ่มสวยขึ้น
โอไปทำหน้าทำอะไรมาโอก็ต้องหยุดยัดธนานบ้าง
ไม่ใช่คือเมื่อก่อนมันอยู่แต่บ้านเลี้ยงลูกมันก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมันเริ่มกลับมา

กลับมาทำงานก็ยัง มันน่ะแต่งตัวสุดฤทธิ์ขอโทษเขานะแต่งตัวสุดฤทธิ์คุณโอ๋อะ
คุณโอได้แต่งตัวสุดฤทธิ์เหมือนกันนะไม่ธรรมดา
ผัวรัก ผัวรักมากผัวหลงมากผัวหวงมาก รักสิ
แล้วผัวกินกันไหมล่ะ เราไม่กินอย่างอื่น หลง ผัวกินข้าวอย่างเดียว

นี่นี่นะ เดี๋ยวเธอกลัวคนฟ้องเธอด้วยเหรอออนภา

หลังจากที่นางก็ได้เข้าร่วมพิธีแต่งงานกันไปแล้วนะฮะ
กับสามี หนุ่ม นะใช่นั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง ว่าอย่างนี้คือ แฟนเขาก็ใส่ชาแนลด้วยเห็นไหม เออเออ
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยสามีเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่ได้จะว่าจะมาใส่แบบว่า
คานาแกนที่เป็นผ้าทวิสชาแนล
ซึ่งทำให้แต่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะ
เขาจะทำให้กับผู้ชายคนเดียวคือคนที่เป็นผู้ชายผิวสี
ที่ออกแบบ ที่ตัดผมเกลียนอะ
ที่เป็นรู้สึกเป็นนักร้องหรืออะไรนั่นน่ะ
เขาจะทำให้คนนั้นน่ะเหมือนกับเป็นแบบ
แต่ว่าชาแนลเขาไม่มีเสื้อผ้าผู้ชายนะ

พอทั้งสองคนเนี่ยได้รับเชิญให้ไป

วันที่เขาจะไปดูแฟชั่นโชว์ของชาแนลอะ

ลองใส่เนี่ยสูตรที่เป็นสไตล์ของชาแนลไหม
เนี่ยนะคะบอกเอาไหมมิวเขาก็บอกว่า
เพราะมันเป็นโชว์ของชาแนลก็น่าจะใส่ไปนะ
สามีก็บอกไม่ขัดใจภรรยาแหละใส่ก็ได้ไม่เห็นเป็นไม่เห็นเป็นอะไรเลยทีเดียวนะคะ
พอใส่ไปมันก็ดูเท่ดีนะในส่วนตัวของคุณผู้ชายเขาก็บอก
เซ็นเขาบอกผมก็เท่ดีมันก็โอเค
แต่ตอนนี้เนี่ยพอรูปออกมาแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ย
ก็ไปบอกเขาว่าอ้าวทำไมแบบว่าดูเป็นแบบเหมือนแต๋วอะไรอย่างนี้
เข้าใจคำนี้ไหมดูมันเป็นหญิงหญิงอะไรอะเป็น
ก็แน่นอนมันเป็นในลักษณะแบบนั้นนะฮะ
แต่เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ทำไมมันถึงได้กลับกลายเป็นอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นรสนิยมของเขานะ

ฟาเรลไงที่ออกมาออกแบบให้ชาแนลไง
ถูกต้องนั่นแหละซึ่งซึ่งเขาก็จะแบบใส่
ตอนนี้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวผ้าทวิตที่เป็นแบบว่า
ตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะชาแนลเป็น

กระบดกับการทำเสื้อผ้าให้ของผู้หญิงเนี่ย
ดูเป็นผู้ชาย มันจึงออกในลักษณะแบบนี้มา อืม

โกโก้ชาแนลก็ทำให้เป็นดูเป็นกางเกง
ทำให้เป็นผู้หญิงที่แบบว่าธมัดธแมงออกไปทำงานได้

หลังจากที่บ้านเมืองมันพังพินาศเนี่ย
ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะต้องออกไปทำงานแล้ว
ผู้หญิงไม่ใช่เป็นแม่บ้านอยู่เฉยหรือว่าไม่ทำงานแล้ว
คือผู้หญิงต้องออกไปทำงานด้วยดังนั้นโกโก้ก็เลยแบบ
จัดการทำในลักษณะสูตรนี้นะคะ
ซึ่งเป็นสูตรในลักษณะของผู้ชายเนี่ย
คือมีการเข้าแขนได้เล็กมาก
แขนก็จะเล็กเรียวเป็นผู้หญิงแล้วก็จะมีแอบมีเชฟนิดในตัวสูตรเนี่ยนะ
ซึ่งตอนนี้ย้อนกลับมาใหม่แล้ว
ดีไซเนอร์คนใหม่เนี่ยที่ต่อจากคารากาเฟลเนี่ย
ก็ย้อนเอาของเก่าเนี่ยกลับมาทำใหม่ทั้งหมดเลย

เขาก็เลยทำในลักษณะของเสื้อผู้ชายอย่างนี้ให้ผู้ชายใส่เนี่ยออกมา
จริงแล้วดิฉันก็ว่ามันก็เหมือน
เคยเห็นไหมที่เป็นแบบว่าผู้ชายใส่ในลักษณะ

เพราะเขาไม่ได้ทำให้ผู้ชายเธอจำไว้นะ
เป็นคนทำให้กับตัวเองใส่เท่านั้น
แต่ว่าที่เห็นผู้ชายใส่เนี่ยนะ
ก็คือต้องไปซื้อไซส์ห้าสิบของผู้หญิง

คือไซส์ใหญ่สุดแล้วก็นำมาทำ
ซึ่งต้องแก้บางอย่างที่ที่ดูเป็นเชฟ

เอางี้นะ เสื้อเสื้อแบบนี้เนี่ย ฟังนะ ใส่ Chanel ได้ไหม อยาก ใส่ชอบ
โครงสร้างแบบนี้มันก็คือคานาแกน
ซึ่งผู้ชายเองก็ใส่อยู่แล้วคานาแกน

กำลังจะบอกว่าไอ้โครงแบบนี้กำลังจะพูดว่า
ถ้าคนจีนใส่ก็นุ่งกับกางเกงปังลิ้น
แต่ถ้าคนพม่าใส่อย่างนี้ก็นุ่งกับสโลง

พี่หนุ่มมีเยอะพี่หนุ่มมีหมดทั้งเสื้อทั้งกางเกงซื้อหมดแล้ว
ไม่มีไม่มี ไม่แบบอย่างเงี้ยให้ดูเป็นผู้หญิงไงแล้วก็พี่หนุ่มก็ใส่ได้แขนกระบอก
มาร์ททาวินก็เดี๋ยวนี้มีแต่พวกไฮโซใส่กันดังพันกรก็ใส่เยอะ
แต่ดังพันกรตัวเล็ก ไม่แต่มันไม่ใช่เป็นผู้ชายแท้ๆอย่างคุณเซนนี่ไงเคยเข้าใจคำนี้ป่ะ

เป็นผู้ดาราเกาหลีเป็นพวกจีดากอนจีดากอนจะต้องจีดากอน จีดากอนใส่ทุกชุดของชาแนลเลยเขาส่งไปให้จีดากอนเลย จีดากอนใส่

มันไม่มีขายนะ ในร้านอะมันไม่มี

แต่เพียงแต่ว่ามันเขาคงจะสั่งโดยเฉพาะอะเคยเข้าใจคำนี้ไหมที่จะทำให้เป็นกับสำหรับผู้ชาย
นะอะไปกันต่อกันเลยนี่เขาบอกทำเอาสาวๆซีดกันทั้งเมืองกำ
เลือดกำดาวเนี่ยไหลกระจายเลยหลังเห็นคลิปบริหารก้นของแบงค์ทิตินะฮะนี่
ถ้าไม่เท่าไหร่แต่เสียงนั้นชวนให้จินตนาการมากเขาว่าอย่างนั้นนะ

เสียงอีบอสแน่เลยใช่ไหมเนี่ย
นั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันเป็นท่าออกกำลังกาย
ตอนลงก็ไม่ได้เปิดฟังเสียงตัวเองด้วยนางว่า
พอเราเปิดฟังเสียงตัวเองก็เออนิดนึงแหละ

มันอยู่ที่การมองแต่ละคนมากกว่า
มันเป็นการออกกำลังกาย

นี่ถ้าสมมุติว่าไม่เห็นภาพนะได้ยินแต่เสียง
ก็ต้องเป็นเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งใช่ป่ะ
แต่นี่มันมีภาพด้วยไม่เห็นเป็นไรเลย

ใช่ไหมไอ้แบงค์นี่ชีวิตเปลี่ยน มาพร้อมกันนั่นไง ลูกแน็กนะคะลูกแน็กมาพร้อมกับลูกแน็กนะ
อ๋อเรามาพร้อมๆ เขาไปต่อยแมตช์สุดท้ายไงแล้วลูกแน็กก็นั่งอยู่เฉยๆไง อ่า แบงค์แบงค์นี่ต่อยกับทางใครนะจะ เจ้าขุนฮะ จะเจ้านาเจ้าขุน เจ้าขุนเจ้าขุน
ลูกพี่เจ เจ้าขุนใช่เจ้าขุน ใช่คนที่สองลูกคนกลาง แล้วก็น้องแน็กก็นั่งอยู่เฉยๆไงกล้องก็

ก็มีแค่ โอ้โหมดดำชกมวยเก่งมาก
นี่นี่เนี่ยเนี่ย จมูก

ต้องมีหมอสันอยู่ข้าง มีอะไรอย่างนี้ไปกันเยอะเหมือนกัน
ฉันอยากจะรู้ก็ถามอีแขตัวมึงใหญ่กว่าหมี

บัวขาวเตะมึงตาย เรื่องเลยนะ
เคยไปดูโอ้โหน่ากลัวมาก
ฉันไม่ใช่เคยไปดูนะฉันขึ้นไปชกกับเขาด้วยหู
ตายเนี่ย ก็ไปสัมภาษณ์เขาตอนนั้นไง ไปชกกับเขา แล้วเขาไล่ชกพี่เหรอ
ไล่ชกฉันกับกะละแมดูวิ่งกันชิบหายเลยมันไม่ยอมเลยนะ

ขำก็ขำนะหัวเราะมาก
เบรกก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก
ไปฮะคุณม้าออนภากิษฎี
โอ้ตายแล้วหล่อเหลือเกิน

ไปแล้วอ่านโรเบิร์ตแพตติสัน

นางเป็นพระเอกแบทแมนคนใหม่นะ

เนี่ยคนนี้เขาเล่นแวมไพร์ทไวไลท์นะคะ
ล่าสุดก็ถูกยกย่องว่าเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุด

โดยสำนักข่าวอีออนไลน์เนี่ยก็เผยว่า
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้หญิงที่โอ้โหตาคุณพระเอ้ย
ก่อนเขาไปแค่เป็นตัวรองในแฮรี่พอเตอร์เองนะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นแบบว่า

เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่นะคะ
ก็มีผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก
ซึ่งก็ถูกยกย่องให้เป็นผู้หญิงที่สวยนะ
ที่ว่าหล่อเนี่ยเขาเนี่ยใช้วิธีการดูนะ
โดยการรวม เครื่องเขาทั้งหมด
ไม่ว่าจะตากรามจมูกปากเนี่ย
โครงหน้าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะ
เทียบกันกับนักแสดงชายคนอื่น
ในลักษณะแบบฉบับของกรีกโบราณ
เขาบอกว่าคนที่หน้าตาดีเนี่ย
เวลาช่างวาดหรือช่างปั้นเนี่ย

ให้เกิดความสมดุลมากที่สุด

คุณลองวัดความกว้างของลูกตาข้างหนึ่ง

จะเท่ากันแล้วมาวางไว้ตรงกลางระหว่างตา

นี่คือหนึ่งของความสมบูรณ์แบบ

ปลายจมูกเนี่ยที่วัดแล้วเนี่ย
ทั้งสองข้างเนี่ยที่มันเกิดความเท่ากัน
ริมฝีปากทั้งสองข้างเนี่ย

ก็เกิดมุมที่เท่ากันคุณเข้าใจไหมว่า
มันไม่มีใครนี่มีความสมบูรณ์แบบที่สองข้างจะเท่ากันได้
แต่คนที่หน้าตาดีแล้วก็สวยหล่อเนี่ย
สอง ข้างเนี่ย มันจะ เท่ากันหมดเลย เป็นยังไง มันเท่ากันหมดใช่ไหม

ว่าทำให้มันวาดรูปเนี่ยก็จะวาดแต่คนหล่อคนสวยใช่ไหม
มันจะทุกอย่างจะเท่ากันหมดแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นหนึ่ง สอง สามเนี่ย

เรื่องมันเป็นยังไงมะตูมสารแหน่เนาะนะฮะ

หลังจากที่หนูเล็กมันยุติรายการ
หอมเล็กเป๊กโชว์อะไรอย่างนี้นะ
ล่าสุดมะตูมสารแหน่นะ

เรื่องที่พี่หอมกับหนูเล็กเนี่ยทะเลาะกันจริง

ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน

ส่วนตัวเนี่ยมองว่าข่าวนี้อาจจะจากการที่แบบว่าหนูเล็กมาลาออก

แต่วันที่มันออกมันก็ไม่ได้อะไรมากมายมันก็เดินไป

มารู้อีกแล้วคะ อืม

โปรดติดตามตอนต่อไป